ต่อกันที่บรรยากาศงานสวดพระอภิธรรมศิลปินแห่งชาติค่ะอาต้อยเศรษฐา
คืนสุดท้ายกันนะคะที่วัดเทพศิรินค่ะ
เมื่อวานนี้ก็มีศิลปินดารานะเดินทางมาร่วมไว้อาลัยค่ะ
เป็นจำนวนมากทีเดียวเขาบอกว่าแน่นสาราเลย
ไม่ว่าจะเป็นพี่แอนซีเรียมค่ะคุณหญิงรัฐาคุณเท่อุเทนแล้วก็อีกมากมายเลยนะคะ
โดยลูกสาวค่ะคุณอีฟพุทธธิดาค่ะเปิดใจว่า
หลังจากนี้ตั้งใจว่าจะสวดให้คุณพ่อทุกวันจันทร์

โดยจะสวดพระอภิษฐรรมช่วงกลางวัน
หลังถวายเพลจนกว่าจะครบหนึ่งร้อยวัน
แล้วก็จะมีการทำบุญ ห้าสิบ วันในวันที่ สิบ เมษายน
ทำบุญหนึ่งร้อยวันวันที่สามสิบพฤษภาคม
ซึ่งเป็นวันจันทร์สุดท้ายพอดีเลยค่ะ
ส่วนเรื่องขอพระราชทานเพลิงศพนั้นก็ติดต่อ
ขอทำตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
หลังจากนี้ค่ะก็จะย้ายคุณพ่อนั้นไปไว้ที่ศาลาสิบหกค่ะ

ส่วนตัวค่ะเชื่อว่าคุณพ่อไม่ได้ไปไหน

เพราะว่าลูกชายน้องมีบุญเนี่ย

เขาบอกว่าวิ่งไล่ตามกันเลยนะ
วิ่งเรียกจากห้องนึงไปห้องนึง

คุณอีฟคิดเลยว่าเขาคงเล่นกัน
แล้วมีบุญนะตั้งแต่คุณพ่อเสียไปนะ
มีบุญเนี่ยไม่เคยถามหาเลยนะว่าคุณตาอยู่ไหนคุณตาอยู่ไหน

ส่วนตัวเธอเองค่ะคืนวันที่สามฝันว่า

บอกพ่อว่าดีใจเลยพ่อดีจังเลย

ในฝันรู้สึกเลยว่าพ่อสบายแล้ว
แล้วก็หลังจากนี้จะมีความตั้งใจเลยนะ
จะรวบรวมผลงานของคุณพ่อนะคะ
เพื่อนำมาสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมด้วยค่ะ

แต่ว่าผลงานแล้วก็คุณงามความดีค่ะ

ใช่นะคะก็คืออาต้อยเป็นคนน่ารักมากจริงนะคะ